คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของป้าแมวจากจังหวัดเพชรบุรีว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับคุณผู้ชม
จะมีโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้ก็มีแต่ได้กับได้
จะได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับครอบครัวเราด้วยครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องภาษาไทยปหนึ่งครับ
หนูเห็นพ่อแม่ทำงานหนักมากเลยค่ะ
ไปเก็บมะพร้าวไปขายเอาเงินมาให้พวกหนูค่ะ

แม่พาวีระและชูใจไปนาที่มีหมูหมากาและไก่
ประโยคนี้มีสละใดมากที่สุด

ประโยคนี้นะคะมีสละอามากที่สุด
สละอามีทั้งหมดนะฮะสี่ตัวก็คือคำว่า
พา นา หมาและกาครับ
น้องมายทำไปได้แล้วหนึ่งข้อช่วยครอบครัวไว้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวป้าแมวจากจังหวัดเพชรบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ลุ้นกันต่อครับและเอาใจช่วยครอบครัวป้าแมวจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ที่ต้องการทุนไปต่อลมหายใจนะครับ
เอาละผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับจากเรื่องบ้านของเราครับ
ทุกวันนี้ดักปลางมไหลเก็บยอดผักปุ้ง
เอาทุกอย่างเอาไปขายไปกำกำกำขายตามนัด
บางทีก็ได้สองร้อยสามร้อยเพื่อให้ลูกกิน
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือตัวการ์ตูนแมวอยู่ในตำแหน่งใดในภาพนี้

จะลุ้นหนึ่งล้านบาทนะฮะจะต้องถูกทุกข้อนะครับ
เพราะฉะนั้นลุ้นให้ถูกอย่างเดียว
ถูกไม่ถูก

ถูก
ตัวการ์ตูนแมวนะฮะอยู่ในตำแหน่งที่สามของภาพนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ทำได้ด้วยครอบครัวป้าแมวจากเพชรบุรี
ได้เงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

คือเรื่องวัดทองนพคุณครับ พ่อแม่ทำทุกอย่าง เลี้ยงพวกหนูค่ะหนูอยากช่วยพ่อแม่หาเงิน
ค่ะหนูจะทำทุกอย่างให้ให้พ่อแม่ค่ะหนูรัก
พ่อกับแม่มากค่ะ คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือพระพุทธรูปองค์นี้มีชื่อว่าพระพุทธธรรมจักรองค์ที่เท่าไหร่
องค์ที่เก้าสิบเก้า ซึ่ง
พระพุทธรูปองค์นี้มีชื่อว่าพระพุทธธรรมจักรองค์ที่
แปดสิบแปดครับเพราะฉะนั้นครอบครัวของป้าแมวจากเพชรบุรีนะครับ

อีกสองดอก
เรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยครับคุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นวันนี้จะได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องมะพร้าวครับ

ซื้อไปสามร้อยลูก

เพราะตลาดที่กรุงเทพก็ปิด

ถ้าไม่ทำก็เอาอะไรให้ลูกกิน

และสำหรับโจทย์เรื่องนี้นะครับนั่นก็คือ
ปอกมะพร้าวสิบหกลูก
และเงินหลังตู้โบนัสกลับไปบ้านนะครับ
เปี๊ยกทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้

ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้

เวลาเรากำหนดว่าสามนาที

สามนาทีเก้าวินาที

ได้เงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตอีกสองดอก
มีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตอีกสองดอก

กุญแจมีทั้งหมดสี่ดอก
แต่ลุงเปี๊ยกและป้าแมวมีสิทธิ์เลือกสองดอก

ใช่ค่ะ

เพราะฉะนั้นขอเชิญประจำที่ครับ

ครอบครัวเรามีสิทธิ์เลือกสองดอกด้วยกัน

ป้าแมวจะเลือกดอกไหนครับ
เปี๊ยกเลือกกุญแจดอกไหนครับ

มีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

ไม่ออก

ไม่ออกครับไปเลยครับ

มีเวลาไขให้สี่สิบวินาที
แต่ใช้กันไปรวมทั้งสิ้นนะครับ

สองว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้าน
ท่าไร ข้าวสารหนึ่ง

ลุงเปี๊ยกนี่เป็นคนตลกนะเนี่ย

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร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

จากจังหวัดเพชรบุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
บาทและข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัมกินได้นานไหม?

มีอีกหลายชีวิตครับที่เจอภัยวิกฤต

ป้าอยากให้กำลังใจอะไรกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน

เออแย่ก็ขอให้ อย่าไปท้อ

พวกเราทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของลุงกับป้า

คุณผู้ชมครับทุกวิกฤตมีทางออก
เพียงแต่เราต้องดึงจิตวิญญาณของความเป็นนักสู้
ออกมาต่อสู้กับอุปสรรคที่เผชิญ

ที่พยายามทำทุกอย่างทุกวิถีทางครับ
เพื่อให้ครอบครัวอยู่รอด

ที่กำลังเผชิญกับวิกฤตอยู่ในขณะนี้

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตัวหนูเองก็ตอนนี้ก็ตั้งท้องได้ห้าเดือนค่ะ
ช่วงสามเดือนแรกก็มีอาการแพ้ท้องเหม็นทุกอย่างที่เป็นกับข้าวเลย
อาเจียนออกมาเป็นเลือด ก็ทุกข์ค่ะทำงานก็ได้ไม่เต็มที่ค่ะ
หนูก็ต้องมาเป็นภาระของแม่ของพ่อแล้วของลูกอีก
จัดผักห้าชนิดภายในเวลาสามนาที ครบแล้ว จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่
บ